เรื่องของความเศร้าจากโควิด๑๙
นี่เป็นคนละกรณีกับเมื่อวานที่เราเล่าข่าวไปนะครับ

เด็กน้อยอายุเจ็ดขวบครับ
นอนเฝ้าแม่ไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตอีกแล้ว

พ่อติดโควิดไปก่อนหน้านั้นแล้วครับไปอยู่ที่โรงแรมที่ย่านหัวลำโพง
ปรากฏว่าเด็กยังไม่รู้เรื่อง

ทำไมแม่หนูนอนไม่ตื่นก็ไม่รู้ครับ
เช้าเห็นแม่ทำเสียงอะไรไม่รู้

เสียงเสียงอะ อืม

แม่พูดแม่พูดแม่ก็ไม่ยอมพูด
เป็นเสียงหายใจเหรอครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแต่แม่ไม่ยอม

แล้วเห็นแม่ก็นอนเลยแล้วไปปลุกแม่เท่าไหร่แม่ไม่ยอมตื่น โอ้โห

ผมอยากจะพูดว่าผมอยากจะกอดน้องแน่นสักที

เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าเหตุการณ์
บอกว่าแม่เนี่ยนอนหลับไปแล้วไม่ยอมตื่นนะครับ
โดยไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ใน
ห้องพักชั้นแปดของอาคารชุดชื่อดังแห่งหนึ่ง
ย่านถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเจอเด็กนั่งร้องไห้อยู่หน้าอาคารครับ
ก็เลยพามานั่งรอบนรถ
แล้วก็น้องก็เล่าแบบที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่
ล่าสุดนายวัญชัยคงเกษมท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ

และครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
พบว่าผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่ตามลำพังกับลูกอายุเจ็ดขวบฮะ
เรียนอยู่ปหนึ่งโรงเรียนคลองสำโรงมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดน่าน
เพื่อนร่วมคอนโดเนี่ยเล่าแบบนี้ครับบอกว่าครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันสามคน
แต่เนื่องจากสามีของผู้เสียชีวิตป่วยโควิดสิบเก้าไปก่อน
ไปรักษาไปกักตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านหัวลำโพง
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
โดยที่เด็กกับแม่เนี่ยก็ไม่ได้รับการตรวจหาเชื้อนะครับ
คุณผู้ชมคุณวรพรฮะวันเกิดเหตุเวลาประมาณทุ่มหนึ่งครับ
เด็กลงมาบอกรอปภบอกพี่รบพอพี่รบพอ
ทำไมแม่หนูไม่ยอมตื่น
รอปภไปดูให้ครับปรากฏว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วลูกเอ้ย

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการประสานบ้านพักเด็กและครอบครัว
เพื่อให้การช่วยเหลือตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
แต่ไม่พบเชื้อนะนะฮะตอนนี้เนี่ยเด็กแยกตัว

เพื่อเป็นการคุ้มครองสวัสดิภาพ
ระหว่างที่พ่อรักษาตัวอยู่
ส่วนผลตรวจของแม่ผู้เสียชีวิตแน่นอนครับ
ยืนยันว่าเธอเสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้า
หลังจากนี้ญาติจะไปรับศพนะครับ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่
วัดบึงบัวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะลูกนะ
ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมานะคะ
ยุคนี้โควิดก็มีเด็กกำพ้าเพิ่มมากขึ้น
เราเห็นอ่านข่าวมาสองวันติดแล้วนะคะ
สูญเสียคุณพ่อสูญเสียคุณแม่นะคะ